กันต่อกับหนุ่มก๊อตจิรายุงานเดียวกันไปเจอค่ะคุณผู้ชม
ก็ต้องถามหน่อยเพราะว่าพักหลังเนี่ย
คุณก๊อตจิราคุณโบเบนเจวันไม่ลงรูปคู่กันเลย

สอนใจเอิงเอยหลายคนก็เลยแบบว่าเฮ้ยเลิกกันแล้วหรือเปล่า

ใช่สรุปแล้วยังไม่เลิกนะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเป็นการแบบสอนใจ

มันสอนใจอะไรกันขนาดไหนนะคะ

เราสองคนเป็นประเภทชอบอ่านหนังสือกันอยู่แล้ว

แต่จริงแล้วเราชอบข้อความประมาณนั้น
แล้วก็ลงไปแต่ไม่คิดว่ามันจะทำให้คนอื่นเข้าใจผิด
เราไม่มีรูปคู่ด้วยกันจากก่อนหน้านี้ที่ทั้งไลฟ์สดทั้งคงรูปคู่บ่อยอะไรอย่างนี้
คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมย้ายคอนโด
แล้วเวลาที่อยู่ด้วยกันก็ไม่ค่อยมีอีกอย่างหนึ่ง
ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นช่วงที่รับงานแทบทุกอาทิตย์เลย
ผมว่าถ้าไม่เข้าใจก็คงไม่ได้อยู่กันจนถึงตอนนี้

ค่ะนะคะสรุปแล้วก็ยังไม่ได้เลิกกันนะคุณผู้ชม
แต่ว่าเขาก็แบบเอาพูดตรงก็คือคู่ติ๊ดนั่นแหละ
เออก็โพสต์อะไรก็ว่ากันไปนะคะ